พาคุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของสวบ้างดีกว่าค่ะ
หลังจากที่พักเพื่อไทยก็มอบหมายให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ไปเจรจาพูดคุยกับสวเพื่อขอเสียงสนับสนุนการโหวตนายก
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ คุณเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะบอกว่า
ไม่ต้องมาคุยเพราะว่าจุดยืนของสวเนี่ยชัดเจนว่าถ้าพักไหน
มีนโยบายหรือเสนอแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สว ก็จะไม่เลือกและไม่สนับสนุนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อถ้างั้นถ้าเป็นการจับมือกันของขั้วใหม่
ที่ไม่มีก้าวไกลอยู่ด้วยสวจะพิจารณาโหวตให้ในเศรษฐาทวีสิน
หรือคุณแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตของเพื่อไทยได้หรือไม่
นายเสรีบอกว่าก็เข้าสู่การพิจารณาเห็นชอบตามปกติ
แต่แนะว่าพักการเมืองไปรวมกันมาให้ดีอย่าแตะเรื่องม.
เชื่อว่าสวพร้อมสนับสนุน
อีกคนนึงค่ะนายกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะบอกว่า
ถ้าพักเพื่อเพื่อไทยสกัดก้าวไกลแล้วมาจัดตั้งรัฐบาล
ตนเองก็จำเป็นต้องโหวตให้เพราะบ้านเมืองจำเป็นต้องมีรัฐบาล
เขาสลัดก้าวไกลแล้วมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
กิติศักดิ์จำเป็นจะต้องโหวตให้เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วบ้านเมืองจะเดินไปไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่มีก้าวไกลแล้วเนี่ยเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้นะ
มิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับบังเอิญว่า มันต้องใช้เสียงของสวนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยกิติศักดิ์พร้อมโหวตให้ครับ
จุดยืนของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยชัดเจน ว่าถ้าพรรคไหนเนี่ย
ที่จะมีนโยบายที่เสนอแก้ กฎหมายไม่ว่ารัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอาญา
กระทบกับสถาบัน สมาชิกวุฒิสภาก็จะ ไม่เลือกแล้วไม่สนับสนุน
ดังนั้นพรรคการเมืองใดก็ตามนะครับที่จะตั้งรัฐบาลก็ไปรวม พรรคกันให้ดี
แล้วก็อย่าไปแตะอย่าไปยุ่งกับสถาบัน นะครับผมว่าสมาชิกวุฒิสภาพร้อมที่จะ สนับสนุน
แล้วก็ เห็นชอบได้นะครับ ส่วนนายสมชายแสวงการค่ะนะคะก็บอกว่าจะแยกขั้วหรือสลับข้างก็เอาให้ชัดถ้ายังไม่ชัดก็เลื่อนออกไปส่วนตัวไม่ได้รังเกียจพรรคก้าวไกลแต่ขอให้เลิกนโยบายบางเรื่องอย่างมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปได้หรือไม่ถ้าได้เราก็ยินดีเห็นว่าเพื่อไทยไปชวนพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐมาคุยกันเยอะแยะจะเอายังไงก็ต้องบอกเราเหมือนผม
แขกไปร่วมงานแต่งงานคุณจะเอาเจ้าสาวคนไหนก็ต้องเคลียร์ให้ชัด
ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนพยายามหาทางแก้ปัญหาเป็นการแสดงเจตจำนงที่ดี
ทำอย่างเปิดเผยส่วนตัวติดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ
และผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าถ้าหากว่าการโหวตรอบต่อไป
พรรคก้าวไกลถูกผลักให้ไปเป็นฝ่ายค้านและมีชื่อนายเศรษฐาหรือนางสาวแพทองธารจะโหวตให้หรือไม่
หมอพรทิพย์ย้ำว่าการเมืองพูดคาดเดาไม่ได้ส่วนตัวพร้อมจะอยู่ในหลักการเดิมค่ะ
เดือดร้อนเรื่องปากท้อง แล้วก็เรื่องการคอร์รัปชันไม่
ใช่เรื่องการจะไปยุ่งเกี่ยวกับการละเมิดสถาบัน

กิจวัฒนะยื่นร้องปปชนะครับ
ให้ตรวจสอบทรัพย์สินสวหกคนนะครับ
ที่โหวตให้นายพิธาท่านว่ายังไงบ้างรอ

ไม่ทราบ ไม่ทราบ ค่ะ
เห็นเห็นตอนนี้คุณเรืองไกรยื่นไปแล้วหกคนแต่ยังไม่มีชื่อท่านอยู่ตรงนี้เสียวๆไหมฮะ

วันนี้มีการพูดคุยเรื่องของเพื่อไทยที่จะมาเทียบมาพูดคุยไหมคะ

อันนี้ไม่มีอะไรครับ ค่ะ

เรื่องของการเลือกนายกวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยมันจะมีการเลื่อนไหมคะ?

มีกระแสบอกว่าจะเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
ไม่ทราบเลยครับ แล้วอย่างจุดยืนของสวตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมคะ ก็คงเหมือนเดิมนะครับ
ขณะนี้เนี่ยบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานมาจากใครทั้งสิ้น
แต่เชื่อว่าพักเพื่อไทยนะครับคงจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับสวแหละ
นะครับก็บอกว่าให้ดูผลการลงคะแนนเมื่อสิบสามกรกฎาคมแหละนะครับ
หรือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมแหละ
ถามว่าถ้ายี่สิบเจ็ดนี้เนี่ยจะโหวตให้เพื่อไทยไหมนะครับ
รรวมเสียงข้างมากได้ก็โหวตให้ครับลองฟังเสียงดูครับ
จะโหวตให้กับทางเพื่อไทยไหมคะ?
ในจุดยืนของผมเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะ
ใครที่รวมเสียงข้างมากได้
สววัญชัยสอนสิริยืนยันในหลักการนั้น
จะโหวตให้กับคนคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
และรวมเสียงข้างมากได้

จะมีการติดต่อพูดคุย
หรือไม่มีการติดต่อใดๆก็ตาม
ผมว่าผลของการลงคะแนนในวันที่ สิบสาม ก็ดี
หรือในวันที่สิบเก้าก็ดีเนี่ย
คงจะชี้เห็นถึงจุดยืนของสวส่วนใหญ่ได้
เนี่ยค่ะเอาย้อนกลับไปถึงผลการโหวตในครั้งที่หนึ่งนะคะ

มีแฮชแท็กที่เป็นแฮชแท็กร้อนแรงนะคะ

สวที่ได้รับผลกระทบมีการแถลงข่าวบอกจะฟ้อง
คนที่ทำให้เกิดความเสียหายปรากฏว่าวันนี้ค่ะ

ทนายรัชพลศิริสาครนะคะไปยื่นร้องเรียนต่อ
นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาค่ะ
ขอให้สอบจริยธรรม สิบสวที่ร่วมกันแถลงข่าว
ถ้อยคำด่าประชาชนและใช้อาคารรัฐสภา

นายรัชพลบอกว่าระดับสวไม่ควรออกมาพูดแบบนี้
เข้าข่ายผิดจริยธรรมไม่ให้เกียรติผู้อื่น
ก็เลยมายื่นเรื่องขอให้ประธานวุฒิสภาตรวจสอบ
โดยสวผู้ให้สัมภาษณ์ต้องรับผิดชอบร่วมกันทุกคน
และการแถลงข่าวในวันนั้นเป็นการใช้รัฐสภา
พูดแต่เรื่องการถูกคุกคามธุรกิจเกิดผลกระทบ
ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่ภารกิจของสว.
ไม่ควรใช้รัฐสภาที่สร้างด้วยภาษีประชาชนในการแถลงข่าว
และยืนยันว่าไม่กังวลว่าจะถูกฟ้องกลับ
เพราะว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สวติชมด้วยความสุจริต
สามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายหมิ่นประมาทค่ะ การให้สัมภาษณ์เนี่ยมีการ
ใช้ข้อความที่ผมมองว่าเป็นคำหยาบคายนะครับมีการด่าว่า พวกนี้โง่พวกนี้ไม่ฉลาดนะครับแล้วก็ข้อความอื่นๆอีกนะฮะซึ่งในส่วนเนี้ยผมก็มองว่า มันเป็นคำที่คนระดับสว

ซึ่งอันนี้มีเหตุมาจากที่คุณนัทธวุฒิสายเกลือ
ผู้มิใช่สมาชิกครอบงำพักอาจมีพฤติกรรมฝ่าฝืน

โดยกรกตปล่อยเวลามาเนิ่นนานค่ะ
นายนพรุษบอกว่ายื่นเรื่องให้กรกตวันที่สามกุมภาปีหกหก

และตั้งอนุกรรมการไต่สวนขึ้นมา

เพราะว่ากรกตปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน
หลังจากนี้จะไปยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง
และฟ้องสารอาญาตามลำดับด้วย
ยืนยันว่านายณัฐวุฒิไม่สามารถไปช่วยกิจการของพรรคเพื่อไทยได้

เป็นได้แค่กองเชียร์ห่างเท่านั้นค่ะ